พิศนุโลกคุณผู้ชมคะเมาแล้วขับ แล้วไม่ธรรมดาค่ะ อืม
ขับแล้วไปชนโอ้โหเสียหายเยอะเลยทั้งแผงผักนะคะ
ทั้งชนรถเสียหายไปหลายคันด้วยแล้วก็หนีด้วยค่ะ
ชาวบ้านเขาไล่ตามจับได้ก็ยังขู่ยังกลาง
บอกว่าตัวเองเคยติดคุกแล้วก็มีพักพวกด้วยค่ะ
นั่น เนี่ยคุณผู้ชมดูเมาแล้วขับไปในตลาด
ตลาดผักบ้านแขกที่พิศนุโลกชนดะเลยค่ะ
ขับชนสำล้อขนผักพังไปหกคันคุณนัทพงศ์
ผักสดเนี่ยร้านก็โดนชนเสียหายไปสามร้าน
ไหนจะรถมอเตอร์ไซค์แถวนั้นอีกที่ถูกชนไป สามสี่ คัน

นี่นี่หงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยนี่ ฮะ แล้วก็หนี
คือหนีตอนชนไม่มีสติแต่ตอนหนีมีสติคือหนีไปคือไม่อยู่
นะคะมอเตอร์ไซค์เขาก็ไล่ตามสิคะคน
แถวนั้นเขาช่วยกันไล่ตามสุดท้ายจับได้ค่ะ
ล็อกตัวเอาไว้ได้แล้วเขาก็เรียกตำรวจมา
พอตำรวจมาถึงโอ้โหคราวนี้ก็มาสวมบทบาทข่มขู่เลยค่ะ
บอกรู้จักคนนู้นคนนี้แล้วตัวเองก็เคยติดคุกมาก่อน

มึงจะเอาอะไร มึงจะเอาอะไรกัน เรียนพุทธมาเนี่ยปีเจ็ดโอ้โหไอ้ มึงจะเอาอะไร จะเอาจริงเหรอ
ของจริงยืนอยู่ข้างนะคะตำรวจค่ะ
นะคะก็คงต้องไปสอนอก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมา
นะผู้เสียหายเขาบอกว่าโอ้โหคนเสียหายเยอะมากอะ

แล้วค่ะแล้วไหนจะรถสำล้ออีกค่ารถคันหนึ่ง
ไม่ได้ชนคันเดียวชนไปตั้งหกคัน
และยังมีมอเตอร์ไซค์อีกแล้วแถมยังมีท่าทีแบบนี้นะคะ
ตอนแรกก็บอกว่ากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็เนี่ยค่ะจับตัวคนผิด
มาดำเนินคดีเรียบร้อยค่ะ